จริงแล้วมันสืบเนื่องมาจากวันเด็กแห่งชาติ

เด็กจะต้องมีโอกาสไปเยี่ยมชมห้องนายกรัฐมนตรี
ปรากฏว่ารูปที่เด็กๆนั่งอะ โอ้โหรัฐนายกรัฐมนตรีโต๊ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีครุฑ ครุฑนั่นก็น่าจะเป็นครุฑของหลวงพ่อวรานั่นแหละนะฮะจริงๆแล้ว
ครุฑของหลวงพ่อแล้วแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนารายเหมือนเป็นครุฑแล้วก็มี นารายทรงครุฑ
ไม่รู้มีรูปรูปอยู่หรือเปล่าเรียกแต่อีกอันหนึ่งเป็นของหลวงพ่อวรา
ซึ่งปรากฏว่าคุณวาสนานาน่วมเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอ๋อหลวงพ่อวราเนี่ย
เป็นที่ที่แบบว่าสามพี่น้องปอนะฮะคุณพลเอกประวิทธิ
เราสังเกตพลเอกประวิทย์ก็ใส่แหวนแหวนครุฑเห็นไหมฮะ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
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เรียกได้ว่าไปเอาช่างที่ทำ
น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะแต่อ่านอ่านประวัติศาสตร์อะ
คือเอาช่างทำเดียวที่เดียวกับเป็นช่างมาจากอิตาลี
มาทำบ้านสองบ้านนี้แล้วก็พระราชทานให้ทั้งสองคน
ซึ่งก็เลยเป็นตำนานหลังจากนั้นปุ๊บรัฐบาลก็ซื้อคืนมา
อันหนึ่งก็คือบ้านพิศนุโลกบ้านพิศนุโลกก็คือจริงแล้วเป็นบ้าน
เขาบอกเฮียน เขาบอกว่าอะอย่างที่ใครนะ มีผีเหรอ
คุณชวนคุณชวนหลีกภัยก็นอนวัดได้คืนเดียว

เพราะว่าทุกคนนอนกันแล้วเจอหมด
บางทีเต็มที่นอนก็ได้คืนสองคืนย้ายออกหมด
ท่านไปนอนแบบคล้ายกับว่าแบบเอาเลิกเอาชัยหรือเปล่าแม่แล้วก็แบบไปนอนบ้านตัวเองสบายกว่า

ก็น่าจะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อย่างคุณเขาก็มีนายกบางคนที่ใช้บ้านพิศนุโลกเป็นเป็นที่ในระหว่าง
ดำรงตำแหน่งใช้บ้านพิศนุโลกแต่จริงแล้วเนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์เขาบอกเลยว่าตั้งตรงนี้จริงจริงตั้งแต่ปลายปีหกสี่อืม
แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเท่านั้นเองแล้วก็อยู่ชั้นสองระเบียงเนี่ย
ที่ตึกบนตึกไทยคู่ฟ้าก็จะถวายพวงมาลัยสักการะกันสำหรับองค์นรสิงห์เดิมอะ
ณจุดตรงนี้มีไหมเขาบอกว่ามีมีเพราะเป็นของต้นตระกูลพึ่งบุญณยุธยา
ก็คือเจ้าพญารามราคบหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญเนี่ย
ปัจจุบันนะฮะก็ยังมีการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ตำนานบ้านนรสิงห์ทั้งเนี้ย
นรสิงห์หรือนรสีเนี่ยคำในคำสันสกิจเนี่ย เขาบอกว่าเป็นอวตารร่างที่สี่ของพระนารายณ์ ย้อนกลับไปอีกในเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะนะฮะ อุปนิษัทเนี่ยนะครับแล้วก็คัมภีร์อื่นในศาสนาฮินดูเนี่ยเขาบอกร่างกายท่อนล่างเนี่ยเป็นมนุษย์ส่วนท่อนบนเป็นสิงโตนรสิงห์เป็นผู้สังหารหิรัญยกสิปุอสูรตนที่ได้รับพรมาจากพระพรหมว่าจะไม่ถูกสังหาร
อย่ามาหันเข้าบ้านนะคุณจะมีคุดมีอะไรอย่างเงี้ย

เราสังเกตเห็นไหมตามห้างตามตึกต่างเนี่ย

ออกแบบว่าหันออกยิ่งแบบว่าหันออกเท่าไหร่ยิ่งดี

เพราะฉะนั้นหรือแบบว่าแก้เสาไฟแก้อะไรไม่ดีอย่างเงี้ย

คุณไปเคยไปอาบน้ำมนต์กับหลวงหลวงพ่อวรายัง

ไม่แต่คุณของคุณไปลงนั่นอย่างเดียวไง

โอ้เธอเธอคือผู้วิเศษ

ฉันก็ฉันไม่มูเท่าเธอไง

ไปบ่อยเพราะฉันเชื่อว่าหลวงพ่อวราก็ไปพร้อมกัน

ครั้งแรกไปพร้อมกันเนี่ยแหละสองคน

ผมทำแค่ทีเดียวแล้วผมก็เอาครุฑกลับมาเลย

เอาอีก หนุ่มหนุ่มไหนบอกไปกับฉันครั้งเดียวทำไมหนุ่มสารแหน่รู้ขนาดนั้นล่ะ

พาคนคนสนิทคนรู้จักพาไป

เมื่อก่อนนะสักนี่นะสักเงี้ยตอนนี้ก็ อีบ้า ไม่มีแรงแล้วเนี่ย หมดแรงเส้นเอ็นตึงหมดแล้ว ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ